แล้วก็เป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียล

พาคุณผู้ชมไปฟังเพลงเพลงนี้ก่อนค่ะ

ก่อน เสียงที่ลมได้พาพัดไป กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน
ให้ฉันและเธอได้เก็บ
ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน
ใครเป็นแฟนคุณสิงโตนำโชคจำได้แน่นอน

ก็ร้องโดยคุณผู้กันกัญญามีน

เพื่อไว้อะไรกับการจักรไปของคุณครูอิ๋ว
ล่าสุดตอนนี้มีคนเข้าชมคลิปนี้แล้วกว่า

ซึ่งบรรยากาศในโลกโซเชียลเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ทางญาติเพื่อนก็รู้สึกเศร้าเสียใจ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
รวมถึงมีการเปิดแฟนเพจเฟซบุ๊ก
เพื่อที่จะได้แชร์ข้อความระลึกถึงครูอิ๋วโดยเฉพาะด้วยค่ะ
ขณะที่ผู้ใช้งานเฟซบุ๊คที่ชื่อ

โพสต์ภาพป้ายไว้อะไรขนาดใหญ่
ทำขึ้นเพื่อตั้งใจนำไปร่วมตกแต่งในงานพิธีชาปนกิจศพ

ซึ่งก็มีคนแชร์ภาพนี้แล้วก็กดไลค์ไปเป็นหมื่นครั้งเลยค่ะ
ส่วนเพื่อนที่ได้เดินทางไปร่วมพิธีเผาศพครูอิ๋ว
ก็โพสต์ภาพบรรยากาศภายในงาน
แล้วก็ภาพถ่ายของนกกางเขนตัวหนึ่งนะคะ

อาจารย์รุ่นพี่เพื่อนและน้อง

แปลกใจที่นกตัวนี้ไม่กลัวคน
ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับภาพนี้เยอะเลยค่ะ
บอกว่านกตัวนี้เนี่ยนะบินมาตัดหน้าคนในงานอย่างร่าเริงเลย
ก็คงจะมาร่วมไว้อะไรให้กับครูอิ๋วแน่เลย
รายก็บอกว่าคนโบราณเขามีความเชื่อกัน
ว่าถ้ามีสัตว์แปลกมาร่วมงานศพเนี่ย
ก็คาดว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิต
อาจจะมาอาศัยร่างเพื่อร่วมงานด้วย
ก็เป็นความเชื่อแตกต่างกันไปส่วนบุคคลที่
หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ
ส่วนในเฟซบุ๊กแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ด

แล้วก็เขียนบอกว่าระหว่างส่งนางฟ้ากลับสวรรค์
ตั้งแต่ต้นจนจบพิธีจะมีนกน้อยตัวนี้คอยกระโดดไป
มารอบงานแล้วก็กระโดดตามคุณแม่
หรือว่าแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเขียนต่อนะคะแล้วก็เขียน
ท้ายติดแฮชแท็กว่าอะไรยิ่ง
ส่วนนายอาทิตย์กันนิกาคุณรักษ์
ศิลปินและคุณครูสอนศิลปะที่โด่งดังในโลกออนไลน์
ก็มีการโพสต์ภาพที่ตั้งใจวาดขึ้นให้กับครูอิ๋ว

ถ้าใครอยากจะแชร์ภาพของครูอิ๋ว
ขอร้องเลยนะคะแชร์ภาพนี้แทน
อย่าแชร์ภาพที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุ
อย่าแชร์ภาพที่เป็นภาพร่างของครูอิ๋วที่เสียชีวิตไปแล้ว
อยากที่จะให้คนทุกคนจดจำครูอิ๋วในภาพลักษณ์ที่สวยงามสดใส
จดจำรอยยิ้มแบบนี้จดจำแววตาที่เปี่ยมสุขแบบนี้

ใช่ค่ะ ซึ่งพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกเลยนะว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอความร่วมมือประชาชนที่ติดตามข่าวนี้เหมือนกัน

จดจำเรื่องราวของครูอิ๋วในฐานะที่เธอเป็นคนดี
เป็นลูกที่ดีเป็นครูที่ดี
ดีกว่าจะไปเผยแพร่ภาพครูอิ๋วที่ไม่เหมาะสม

เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเผยแพร่ภาพต่างในโลกโซเชียล
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของดารานักร้องนักแสดง
เพราะว่าเป็นตัวอย่างของสังคมของเยาวชน

เพราะว่ามันกระตุ้นให้เกิดปัญหาสังคม

การขอความร่วมมือจากท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกบอกว่าส่วนเรื่องของกระแสที่ประชาชนเรียกร้อง
ให้ลงโทษหนักขั้นประหารชีวิตสำหรับคดีข่มขืน

เข้าใจความรู้สึกของประชาชนที่ติดตามข่าวนี้
แต่โทษเนี่ยข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ย

แต่ว่าทางศาลจะลงโทษหนักขนาดไหนก็เป็นดุลยพินิจของศาล
ก็ขึ้นอยู่กับมูลเหตุของคดีด้วย

หอพักห้องเช่าอพาร์ทเมนต์ต่าง

เรื่องของความปลอดภัยกล้องวงจรปิดมีไหม
เรื่องของประตงประตูดูแลให้ปลอดภัยด้วย
ก็ฝากไว้ในประเด็นนี้นะคะ